อาจารย์ไพรวัลครับ อาจารย์ฮะ อาจารย์ชอบกินเฉาก๊วยนมสดไหมฮะอาจารย์ครับ
เดี๋ยวรอ ดูอาจารย์ตอบหน่อยแล้ว กัน เออนะฮะ นะครับ อาจารย์ สวัสดีครับอาจารย์ชอบกิน ไม่ชอบหรือไม่ชอบฮะ อาจารย์ จะตอบยังไง ล่ะฮะ เออ อาจารย์คะ สวัสดีค่ะ
ชอบชอบเดี๋ยวดาววันอาทิตย์อ่านข่าวแทนพี่หน่อยได้ไหม
พี่มีธุระที่ ประจวบ ต้องไปเสาร์อาทิตย์เท่านั้นได้ได้ได้อ๋ออ๋อ

วันนี้วันศุกร์วันธรรมดาไม่ได้พี่มีพี่มีวันเสาร์อาทิตย์
กินจะไม่อร่อยวันศุกร์กินไม่อร่อย
ทำไมผมถึงบอกแบบนั้น คือการแต่งตัวของเธอเนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นดราม่าขึ้นมา
แต่งตัวธรรมดาขายหลักสิบแก้วครับ พอแต่งตัวแบบนี้เนี่ยมันหลักร้อยแก้วครับ ค่ะ

หัวหน้าโปรดิวเซอร์บอกจะไปหาพ่อขึ้นมาเชียวที่ประจวบคีรีขันธ์

นี่เป็นแม่ค้าตัวจริงครับไม่ได้จ้างพิตตี้พิตตี้มาสร้างยอดไลค์หรืออะไรยังไง
แม่ค้าหน้าหมวยคนนี้ชื่อนางสาวสุพนิมิตรลิ่มภัยบูลครับ
หรือว่าคุณนุ่นอายุยี่สิบห้าปีเป็นเจ้าของร้านอาหมวยเฉาก๊วยนมสด
อยู่ที่ถนนสู้ศึกครับในเขตเทศบาลเมืองประจวบคิริขัน
ซึ่งหลังจากมีลูกค้าถ่ายคลิปไปแชร์กันในโลกออนไลน์นะครับ
ก็มีลูกค้าที่ตามมาอุดหนุนไม่ขาดสายครับ
เธอเล่าบอกว่าแบบนี้น้องดาว ปกติจะแต่งตัวแฟชั่นอยู่แล้ว
แฟชั่นจ๋าอยู่แล้วถ้าวันธรรมดาเธอแต่งตัวปกติครับ
หนูพอเข้าใจหรือยังว่าทำไมพี่ต้องไปเสาร์อาทิตย์
แต่วันเสาร์อาทิตย์ลูกค้ามันน้อยคุณผู้ชม
เธอก็จะแต่งตัวเซ็กซี่แต่งคอสเพลย์บ้างเรียกลูกค้า
ส่วนชุดเอี๊ยมแม่บ้านที่เห็นเนี่ยนะฮะ

หลังจากมีคนเอาคลิปไปแชร์ต่อต่อกัน
แล้วก็บอกว่าลูกค้าเนี่ยนะเพิ่มฮะเพิ่มยังไงรู้ไหม
เพิ่มแบบมีนัยยะเลย บางคนจับรถมาจากกระบี่นะ
บางคนมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ
บอกว่าด้านหน้าเธอแต่งตัวมิดชิดนะ
มีซิลิโคนปิดอยู่ข้างในด้วย
แต่ที่เห็นล่อแหลมเพราะว่ามีลูกค้าเนี่ย

ใช่ไปถ่ายด้านข้างเธอบอกว่าเธอไม่ทันคิดครับ

แต่ยืนยันว่าไม่ได้โป๊ะ
คราวหน้าเธอจะระวังระวังให้มากกว่านี้ครับ
เห็นด้านข้างใช่แต่ไม่เห็นหัวแน่นอน
คือเห็นด้านข้างเห็นแบบร่องข้างอย่างเดียว
คือเราไม่ได้ตั้งใจที่จะให้ลูกค้าหรือใครมาเห็น ไม่

แต่ลูกค้าเขาอยู่ด้านข้างเต็นท์พอดี
คือเขาตั้งใจมาถ่ายให้เห็นเนินอก น่าจะ

เพราะปกติลูกค้าจะถ่ายหรือคลิปอะไรอย่างนี้
เขาจะส่วนใหญ่ค่อนข้างจะขออนุญาตนุ่นก่อน
ส่วนใหญ่เนี่ยคนประจวบจะรู้ดีว่านุ่นแต่งกายเนี่ยเป็นยังไง
แล้วก็ไม่ซ้ำวันแล้วก็ตามกระแสนำเทรนด์

แต่วันนั้นน่ะนุ่นยอมแล้วว่ามันล่อแหลมเกิน
แต่ว่าก็คือกล้องมันมุมมันมันให้เขาด้วยอะ
มันแล้วก็ไม่นึกว่าจะมีคนแชร์มากขนาดนี้
ดาว สู้คุณหมวยไหวไหม ค่ะ เห็นหัวแน่นอน

หมายถึงให้ไปขายสู้เขานี่แหละคะ

เดี๋ยวคุณผู้ชมจะอ่านดูข่าวไม่ได้สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้คนผู้คนจะอาเจียนอาหารเช้าออกมาหมดนะ
ดูฮะยอดขายไปดูยอดขายคุณผู้ชม
ถ้าแต่งตัวธรรมดานะชุดธรรมดานะขายได้ยี่สิบสามสิบแก้วต่อวัน

ซึ่งรายได้เขาบอกว่าไม่พอกับรายจ่ายประกอบกับเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
เลี้ยงลูกชายอายุสามขวบด้วยแล้วลูกเป็นโรคลมชัก
แล้วก็ตอนนี้ยังไม่พูดด้วยนะฮะต้องพาไปโรงพยาบาลราชบุรีทุกเดือน
แล้วก็มีพ่อแม่ที่สูงอายุ จึงคิดที่จะเปลี่ยนการแต่งกายให้โดดเด่นมากขึ้น
ซึ่งได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวและลูกค้าอย่างที่ผมบอก
จับรถมาจากต่างจังหวัดนะนะฮะโดยช่วงสองเดือนนะครับ
ที่แต่งชุดเซ็กซี่เนี่ย จาก ยี่สิบถึงสามสิบ มันไปขายได้ สองร้อย แก้วนะฮะ
แล้วในวันที่ใส่ชุดแม่บ้านที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยขายได้สามร้อยแก้วครับ
โอ้โห ลูกค้าบางคนมาวันธรรมดาตบโต๊ะ เสียดายไม่ได้ดูแม่ค้าแต่งตัวสวยๆ
แล้วก็กลับมาใหม่เสาร์อาทิตย์
ในรายงานข่าวไม่ได้บอกนะฮะ
แต่ยังไงเธอกราบขออภัยประชาชนนะครับที่ทำให้เกิดกระแสดราม่าบนโลกออนไลน์แล้วก็
ขอบคุณลูกค้าทุกรายนะครับที่ทำให้เธอเนี่ยได้ทำมาหาเลี้ยงครอบครัวครับ
แต่ชุดเรียบร้อยก็มีชุดไทยเมื่อกี้เห็นไหม

แต่ตอนนี้ร้านเธอดังเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว
ให้คุณผู้ชมเลือกระหว่างเฉาก๊วยกับนมสดคุณผู้ชมชอบกินอะไร

เออกิน รวมกัน เบิร์ตจะไปชิมให้เสาร์อาทิตย์นะ ครับ